ที่ชัยภูมิที่ท่านลุยน้ำไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ

จากอิทธิพลของพายุคมปาซุนี่แหละฮะ
นี่แหละครับเดี๋ยวท่านจะเห็นรถพระนำ

เพราะว่าฝนมันถล่มแล้วน้ำป่าไหลลงมานะครับ

หลวงพ่อภัยศาลวิสาโลท่านเจ้าอาวาสวัดป่าสุขโตครับ
บ้านใหม่ไทยเจริญตะบนท่ามะไฟหวานอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิครับ

ลุยเข้าไปช่วยชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
จากปริมาณน้ำป่าทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านเป็นรอบที่สองแล้ว
หลังจากเกิดน้ำท่วมใหญ่หนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปีที่เรารายงานข่าวไปนะฮะ
ผ่านไปไม่ถึงสองสัปดาห์ครับถนนทางเชื่อมต่อเข้าหมู่บ้านหลายแห่งถูกตัดขาด
ตอนนี้นะครับไปโลกภายนอกไม่ได้อีกแล้ว
นี่แหละฮะออกบินทบาทนะครับก็ต้องเดินลุยน้ำนะฮะที่ท่วมสะพานหน้าวัด
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านนะครับถนนก็ถูกน้ำตัดขาดไม่สามารถออกไปได้
หลวงพ่อภัยศาลบอกว่าพระลูกวัดเนี่ยต้องช่วยแล้ว
นะครับนำข้าวสารอาหารแห้งสิ่งของจำเป็นใส่รถจิ๊บคันนี้นะครับ
ขับฝ่าลุยน้ำฝนตกหนักผ่านป่าเขาธุรกันดารไปไปช่วยเหลือชาวบ้าน
นี่แหละครับบวรนะฮะนะฮะบ้านวัดโรงเรียนที่ไม่รู้ประเทศอื่น
เขามีหรือเปล่าแต่เราเนี่ยงดงามจริงๆชาวบ้านต่างชื่นชมในน้ำใจของพระสงฆ์นะครับ
แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับในโซเชียลมีเดีย
บอกภารกิจสุดโหดช่วยเหลือซับน้ำตาชาวบ้าน ที่พระเข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ฮะ
ค่ะ ก็ต้องเตือนคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้ต้องเป็นคือของในช่วงนี้ของทุกปี
จะต้องระวังดูแลสุขภาพมากเลยเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูด้วยนะคะ